ปรากฏว่าระหว่างที่ท่านทำงานเนี่ยเหมือนมีแรงกดดันมาจากชาวบ้าน
ทำไมหน่วยนี้ทำไมตรงนี้มันทำงานช้าเหลือเกิน
พอกดดันหนักเข้าฮะมีเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งเนี่ย

เดี๋ยวนะคนมีอาการชักร้องอย่างนี้เหรอใช่มันเกิดอาการแบบนี้ได้ฮ
คือหนึ่งทำงานไม่ได้พักแล้วก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ก็เลยชักตาตั้งนี่คือบุรุษพยาบาลท่านหนึ่ง
ที่หอประชุมเทศบาลเมืองชุมแพรจังหวัดขอนแก่นตรงนี้
เขาฉีดวัคซีนให้กับชาวบ้านนะฮะฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
เอาวัคซีนไม่เกี่ยวกับงานนี้แต่ชาวบ้านเนี่ย
หลังจากที่ชาวบ้านเขามารอนานเข้าคิวนานยืนนานเขาก็บ่น
พอบ่นหนักเข้าดราม่ามันเกิดอะเสียงบ่นเสียงเสียงโวยอะ
มันสะสมมาที่เจ้าหน้าที่ เครียดฮะ น่าจะเครียดอะ
คือเจ้าหน้าที่หลายท่านบอกเจออย่างนี้บ่อยแล้วเจออย่างนี้เป็นแรมเดือนแล้ว
แต่บางท่านเขาก็พักผ่อนน้อยแล้วเขามีโรคประจำตัว
เหตุการณ์ระทึกนี้จึงเกิดกับบุรุษพยาบาลท่านหนึ่ง
กว่าจะช่วยเหลือเยียวยาได้เนี่ยใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ
ดังนั้นพี่น้องประชาชนขอให้ใจเย็นในการจะไปฉีดวัคซีน
ในการที่จะไปตรวจโควิดนะครับเพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ท่านทำงานหนักอยู่แล้วชาวเน็ตชาวโซเชียลก็ขอส่งกำลังใจ
ให้กับพี่บุรุษพยาบาลรวมถึงบุคลากรหน้าด่านทุกๆท่านในวันนี้ครับ